ที่กรุณา ดำเนินการตามข้อบังคับนะครับ

ต้องทำให้เป็นไปตามข้อบังคับไม่นั้นผมก็ทำผิดไปด้วย

ท่าน ประธานครับ ท่านประธานครับผมนิโรธครับ ฐานะคนเสนอ ญัตติได้ไหม

ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ก็เตรียมการให้พร้อมก่อนครับ

ออนุญาตหารือท่านสักครึ่งนาทีได้ไหมฮะในฐานะคนเสนอยติครับท่านประธานครับ
จะไม่ยอมแพ้เลยเหรอเนี่ยชีวิต ประธานครับ เราก็ walk ตอนที่เขาลงมติแล้วเขาชนะเราก็ walk ไม่ใช่ตอน ตอนที่ลงมติ หนึ่งแล้วถ้าสมาชิกร้องขอให้มีการนับ
คะแนนใหม่ โดย รอบ ท่านประธานครับ ผมนิโรธครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมให้เจ้าที่เขาเตรียมการ

ท่านท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ผมผมผม
มานิตครับท่านประธานครับ เดี๋ยวครับ เจ้าที่เตรียมการให้พร้อม
นะครับ หรือท่านประธานสักครึ่งนาทีได้ไหมครับในฐานะคนเสนอยติครับท่านประธานครับ เดี๋ยวขอรอรายชื่อกรรมการนับ
คะแนนครับ ไม่ให้นับ ประธานก็ไม่สามารถทำอย่างอื่นได้นะครับ
มันเป็นสิทธิของท่านตามตามข้อบังคับ ประธานต้องเป็นกลางครับ
พอมา พอเรานับคะแนนแล้วครับท่าน
ประธานปิด ไม่มันต้องยื้ออย่างนี้แหละสื่อมันออก ทุกอย่างเป็นไปตามข้อบังคับครับ
ผมต้องเป็นกลางครับ ผมไม่ ผมไม่สักแต่ว่า พูด เป็นกลาง ท่านประธานครับ ผม ขอนิ เดียวครับ
แต่ว่าทำตัวไม่เป็นกลางผมต้องทำตัวเป็นกลาง
เพราะฉะนั้นผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปฝืนข้อบังคับ ผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้หรอกครับ
แต่พอมันออกมาอย่างนี้แล้วฝ่ายหนึ่งก็มีสิทธิ์เสนอ
ก็ต้องเป็นไปตามข้อบังคับเมื่อมีการออกเสียงลงคะแนน
ถ้าสมาชิกร้องขอมีการนับคะแนนโดยมีผู้รับรองไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คน
ก็ให้มีการนับคะแนนเสียงใหม่และเปลี่ยนวิธีการลงคะแนนเป็นวิธีตามข้อ แปดสิบสาม
วงเล็บสอง เว้นแต่คะแนน เสียงต่างกัน เกินกว่า ยี่สิบห้า คะแนน ท่าน ประธานครับ ท่านประธานครับขออนุญาตหารือครับ
จะขอให้มีการลงคะแนนเสียงใหม่ไม่ได้ ท่านประธานครับขออนุญาตหารือครับ
ท่านประธานครับขอสักครึ่งนาทีครับ ท่านประธานครับธิตินันท์แสงนาค เชิญครับ
อนแก่นเขตหนึ่งพรรคอนาคตใหม่ครับท่านประธานครับ เรา เพิ่งเรา ไป เราเพิ่งลงมติ ท่านประธาน ครับ อย่าแย่งกันพูดครับ
อย่าแย่งกันพูด ผมขอขอร้องเลยว่าสภานี้ไม่ใช่ที่แย่งกันพูด
ขอให้เป็นไปตามลำดับครับ ใครพูดก่อนเชิญนะ ท่านประธานที่เคารพ
ผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงใหม่
พรรคเพื่อไทย เมื่อสักครู่นะครับท่านประธานผมต้องประท้วงท่านประธานในการปฏิบัติหน้าที่ตามข้อบังคับการประชุมข้อที่เก้า
เพื่อนสมาชิกเนี่ย ยังไม่มีการเสนอญัตติให้นับอย่างถูกต้องและยังไม่มีผู้รับรองนะครับท่านประธาน
ท่านประธานครับ วันนี้เนี่ยเรามีญัตติที่สำคัญเรื่องมาตรา สี่สิบสี่
มีมติออกมาแล้วผมก็เห็น ผมเข้าใจครับว่าตามข้อบังคับเนี่ยท่านสามารถเรียกร้องให้มีการนับคะแนนใหม่ได้
แต่ถ้าหลังจากนี้มีการลงมติทุกครั้งฝั่งผมแพ้ผมขอนับใหม่ทุกครั้งด้วยข้อบังคับการประชุมข้อแปดสิบห้าเนี่ยมันจะไปกันได้เหรอครับสภา
มันมีคุณจุลพันธ์นะ ผมดูตรงนี้ผมเห็นว่าเขานับคะแนนมีผู้รับรองหรือไม่ คุณไม่เห็นแต่ผมอยู่บนเนี่ยผมเห็น ผู้รับรองมีและข้อบังคับเนี่ยมันไม่ใช่นับใหม่ได้ ด้วยวิธีนี้เสมอไปมันต้องเป็นไปตามเงื่อนไขข้อบังคับข้อที่แปดสิบห้า คุณให้ผมทผมต้องเรียนถามท่านประธานเนี่ยครับท่านประธานที่เคารพครับำยังไงถ้าสมมติผมไม่ทำตาม

ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรครับเพราะเพียงแต่ว่าผมเป็นห่วง
ว่ามันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีและเกิดปัญหาในการปฏิบัติงาน
ในสภาต่อไปท่านประธานครับด้วยความเคารพท่านประธานจริงๆ
ท่านประธานตั้งแต่เปิดสภามาเป็นต้นมาเนี่ย
ท่านก็ได้ทำให้สภานี้ประชุมไปด้วยดีแล้ว
แม้จะต่างกันเพียงหนึ่งคะแนนผมจำได้ต่างกันเพียงหนึ่งคะแนน
เราไม่เคยนับใหม่แต่ถูกที่ท่านประธานวินิจฉัยว่า
เมื่อมีผู้เสนอขอให้นับใหม่ก็ต้องนับใหม่ ครับ
ด้วยการขานชื่อซึ่งเราจะต้องเสียเวลาอีกมาก
แล้วประเด็นมันก็คือว่า มันก็มีการกลับใจ ไปมาได้
ซึ่งเป็นสิทธิ์แต่ผมไม่อยากจะเห็นคน ประนามสภาครับว่า
เมื่อเอาจะเอาชนะคัดค้านกันให้ได้ แล้วประเด็นนี้ไม่ใช่ความเป็นความตายอะไรครับ
ตั้งกรรมาธิการกรรมาธิการจะเอายังไง
ก็ฝ่ายรัฐบาลก็มีเสียงข้างมากอยู่แล้วความเห็นกันว่า
ผมเสนอด้วยความเคารพจริงๆเพราะเรามาด้วยดี ตั้งแต่สมัยประชุม แรกแล้ว ท่าน ท่านท่านวันนอร์ท่าน
พอสมัยประชุมนี้ แพ้กันจะเอา นับใหม่เพื่อเอาชนะต่อไปก็จะมีเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอย่างนี้ ท่านครับผมขอบคุณ
ผมจึงอยากจะเรียนขอร้องความจริงไม่ได้ขอร้องท่านประธานครับครับผม
ท่านวันนอร์ด้วยความครับด้วย ความด้วย ด้วยความ เคารพ ท่านวัน นอร์ฮะ ผมไม่อยาก ขอร้องซีกที่ เสนอขอให้นับใหม่ถ้า เผื่อท่าน จะ ทบทวนว่า
ให้เป็นไปตามยติที่ลงมติ แล้วเนี่ย มันจะช่วย ให้บรรยากาศของ สภาผมอยากให้มีการพิจารณา รัฐธรรมนูญในวาระต่อไป
เพราะว่าสมาชิกเรียกร้อง เรื่อง ตัวอย่าง
ญัตติต่อ ไปเรื่อง รัฐธรรมนูญนะครับ ก็ก็ท่านประธานก็ ปฏิบัติได้
แต่ว่าถ้าผมไม่ยึดข้อแปดสิบห้าผมก็มีความผิดครับ
ท่านที่เคารพครับผมธีรชัย พันธุมาศ ผมไม่อยากเสียเวลานับใหม่ครับ

ท่านประธานครับผมธีรชัยพันธุมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ
พัก

ผมเรียนให้ทราบว่า ผมเนี่ยไม่อยากเสียเวลานับใหม่
ถึงต้องย้ำว่ายืนยันไหมว่าจะนับใหม่

ที่พยายามวันนี้ขอให้เรา
สรุปเวลาน้อยอภิปรายเรื่องเมื่อทราบยาว
เพราะว่าพวกเราเรียกร้องต้องการ

ผมก็คิดว่าจบวันนี้จบเรื่องนี้ เสร็จ
สิ่งที่คุณหมอชลน่านเรียกร้องตลอดก็คือเรื่องวาระที่สองจะพิจารณา
ผมก็อุทธรณ์เหมือนกันว่าเอ๊ะ ขณะที่ร้องแต่เวลาปฏิบัติ
ผู้ปฏิบัติไม่ได้ร่วมมือเท่าที่ควร
อันนี้ก็คือสิ่งที่ทำให้เราเสียเวลานะครับแต่ยังไงวันนี้เนี่ย
ถ้าเราผ่านเรื่องนี้ไปได้ ญัตติที่สอง
ก็คงต้องเข้าวันนี้จะเป็นช่วงค่ำดึกยังไงก็ต้องเข้าวันนี้
ผมพยายามให้มันจบ ผมนั่งตั้งแต่บ่ายโมงนะครับ
ท่านประธานที่เคารพ ครับผม ขออนุญาต นิดนึงครับ ผมนั่งบ่ายโมงเพื่อให้เรื่องมันจบโดยง่าย
ไม่โยนภาระให้ท่านรองคิดว่าเดี๋ยวจบลงมติจบปุ๊บ
เรื่องรัฐธรรมนูญเริ่มต้นและผมก็จะลงไปเพื่อรองทำหน้าที่แทน
ครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ท่านอยากจะให้เป็น ผมต้องทำตามข้อบังคับครับท่านครับ
ข้อแปดสิบห้านี่ผม ไม่มีถามผมต้องย้ำตะกี้นี้ว่ายืนยันไหมว่าให้นับใหม่ได้ยิน
ผมต้องย้ำทำไมผมย้ำเพราะว่าเผื่อจะไม่ยืนยันจะได้จบ
ผลออกมาก็จบซึ่งผมก็เห็นด้วยว่า
การตั้งหรือไม่ตั้งไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายอะไร
ตั้งขึ้นมาแล้วก็กรรมการก็ไปพิจารณาผมจึงต้องถามยืนยันว่ายืนยันไหม
ถ้ายืนยัน ท่านให้ผมทำยังไงถ้าผมไม่ยึดข้อบังคับ
ผมทำตามเบอร์ใจว่าไม่อยากผมไม่อยากให้ตั้ง
ผมก็เลยสั่งไม่ให้ตั้งผมก็ทำไม่ได้ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เป็นข้อจำกัดที่เราต้องเคารพ
ผมเป็นตัวอย่างของการเคารพนะครับ ผมยืนยันว่า
ผมอยากให้สภานี้เนี่ยยึดมั่น อย่าไปเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเสมอไปว่า
ไม่พอใจแต่ขอให้ยึดมั่นข้อบังคับอย่าไปคิดว่าผมไม่พอใจทุกเรื่อง
แต่ผมไม่มีทางเลี่ยงเป็นอย่างอื่น ผมต้องการให้สภาเป็นตัวอย่างของกระบวนการที่เคารพข้อบังคับ
เราจะได้พูดได้เต็มปากว่า เมื่อเราเป็นฝ่ายออกกฎหมาย ท่านประธานที่เคารพ
เราก็ต้องเป็นคนตัวอย่างของการเคารพกฎหมาย
ไอ้ข้อแปดสิบห้าเขียนไว้อย่างนี้ความจริงสมัยก่อนก็มีปัญหาอย่างนี้เป็นประจำ
มีการนับใหม่พวกเราก็ไม่พอใจผมก็เข้าใจดีเพราะมันเสียเวลา
แต่ว่ามันไม่มีทางเลี่ยงอย่างอื่นครับอันนี้สมาชิกต้องเข้าใจ
อย่าไปคิดว่าผมลำเอียงหรือว่าไม่เป็นกลาง
ผมไม่เป็นกลางผมอยู่ไม่ได้หรอกครับ
เพราะว่าตำแหน่งอย่างนี้ผมมาจากพรรคที่มีเสียงน้อย
ผมต้องยุติธรรมกับทุกฝ่าย ผมถึงเตือนสมาชิกทุกคนว่า
ทุกอย่างคิดตามถูกต้องแต่ทีนี้ ฝ่ายรัฐบาลเสนอผู้ศึกษามา
เกินมาหนึ่งคน ผมจะประกาศชื่อพอดีน้องเขา พูดขึ้นมาก่อน
ผมจะกล่าวเชื่อวันนี้เนี่ยมีคนเกินฝ่ายนี้มาหนึ่งคน
แล้วก็เตือนกันแล้วตั้งแต่ต้นครับแต่ไม่อยากไปตัด
เพราะเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาเที่ยวหน้าก็ควรจะให้อีกฝ่ายหนึ่ง
ก็มีสิทธิ์ชดเชยกัน อันนี้คือสิ่งที่เราต้องปฏิบัติ
นั้นขอให้สมาชิกได้มั่นใจว่าผมยึดข้อบังคับครับท่านครับ
แม้กระทั่งเรื่องที่ท่านไม่สบายใจไปออกระเบียบเนี่ย
ผมก็ถามเลขาว่าไม่ออกได้ไหมบอกไม่ได้

ก็เลยปรึกษาท่านนิกรจำนงมาหมดว่า
เอ๊ะเราต้องแก้ข้อบังคับอะไรหลายอย่างไหมเนี่ย
เพราะมันเป็นภาระกับเพื่อนในหลายเรื่อง
จงเกรงว่าคุณภาพงานเนี่ยจะมีปัญหา
อันนี้ขอให้สมาชิกได้เข้าใจเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็เมื่อเขายืนยันและผู้รับรองก็ถูกต้อง

ผลเป็นอย่างไรท่านคอยดูต่อไปอีกทีหนึ่ง

มีมีมีครับท่านประธานมีทางเรียกเพียงอื่นครับท่านประธานครับ

ท่านประธานที่เคารพครับผมธีรชัยพันธุมาศ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่
ผมดูในส่วนของข้อบังคับข้อที่ แปดสิบห้า นะครับ
เมื่อมีการลงคะแนนตามข้อแปดวงเล็บหนึ่งแล้ว
ถ้าสมาชิก ร้องขอให้มีการนับใหม่
ท่านประธานดูตรงนี้นิดหนึ่งครับว่าการลงคะแนนใหม่กับนับใหม่

เราลงคะแนนไปแล้วครับตามข้อที่
แปดสิบ ข้อที่แปดสิบสามอนุหนึ่งลงคะแนนเรียบร้อยแล้วครับ
แต่ไม่ได้มีข้อบังคับใดที่บอกว่าให้ลงคะแนนใหม่
นะครับข้อที่แปดสิบห้านะครับใช้คำนับใหม่
นับใหม่ก็ถือว่าเอาที่ปริ้นออกมาที่คนลง
มานับกันว่ามีใครที่ลงคะแนนบ้าง

แต่ถ้าท่านประธานบอกว่านะครับ ให้เป็นการลงคะแนนใหม่นั่น ครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับ จบแล้วครับ
ความเห็นท่านนั้นก็ไปคิดเอาเองนะครับในข้อกฎหมายมันห้ามคิดไม่ได้
อย่าแย่งพูดครับ เชิญนะ ผมนิโรธครับท่านประธาน ครับ ในการลง ท่านประธานครับ
ในการลงมติวันนี้นะครับท่านประธานปฏิบัติตาม
การออกเสียงลงคะแนนโดยใช้เครื่องออกเสียงลงคะแนน ตามที่ประธานกำหนด
เมื่อมีการปฏิบัติตาม แปดสิบสาม วงเล็บหนึ่งแล้ว
ผมจำได้ว่าท่านวิรัต ได้เสนอขอให้ใช้ข้อ แปดสิบห้า นะครับ
ก็คือให้มีการออกเสียงลงคะแนน
เมื่อการออกเสียงลงคะแนนตามข้อ แปดสิบสาม วงเล็บหนึ่งแล้ว
สมาชิกร้องขอให้มีการนับใหม่โดยมีผู้รับรองไม่น้อยกว่ายี่สิบคน
ซึ่งก็มีผู้รับรองมากกว่า ยี่สิบ คนแล้ว

ให้เปลี่ยนวิธีการลงคะแนนเป็นวิธีตามข้อ แปดสิบสาม วงเล็บสอง
ซึ่งข้อ แปดสิบสาม วงเล็บสอง ก็มีความชัดเจนอยู่แล้วครับว่า
ให้เรียกชื่อสมาชิกตามหมายเลขประจำตัวสมาชิก
ซึ่งวิธีการใช้ตามข้อ แปดสิบ
ไม่ใช่ว่าการนับคะแนนทุกครั้งจะใช้ได้
จะใช้ได้เฉพาะกรณีคะแนนเสียงต่างกันไม่เกินยี่สิบห้าคะแนน

เพราะฉะนั้นท่านประธานปฏิบัติถูกต้องทั้งหมดแล้วครับ
ขอประธานได้ดำเนินการต่อครับ ขอบพระคุณครับครับ

ได้มีการคัดกรรมการตรวจนับคะแนนแล้วครับ

หนึ่ง ขออนุญาตยกมือนานแล้วยังไม่ได้ใช้สิทธิ์เลยครับท่านประธานขออนุญาต

ขออนุญาตครึ่งนาทีครับท่านประธานในฐานะคนเสนอยติครับ

ขอให้ทางฝ่าย รัฐบาล ชี้แจง ข้อบังคับ ให้ฝ่ายค้านได้รับฟังบ้างครับ ผมอนุญาตอาจารย์
ตกลงท่านประธานให้ ให้สิทธิ์ท่านใดพูดครับ ก็

ที่เคารพครับผมปิยบุตรแสงกนกกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคอนาคตใหม่ครับ
ขออนุญาตทำความเข้าใจเรื่องข้อบังคับนะครับ

เขียนเอาไว้ว่าเมื่อมีการออกเสียงลงคะแนนตามข้อ
วงเล็บหนึ่งแล้วซึ่งเมื่อกี้นี้พวกเราลงไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วถ้ามีสมาชิกร้องขอให้มีการนับใหม่

ท่านประธานวิปรัฐบาลขออนุญาตเอ่ยนามท่านท่านวิรัชรัตนเศรษฐ์

นั่นก็คือการขอให้นับใหม่นะครับ
แล้วท่านก็วินิจฉัยแล้วก็จะต้องนับใหม่

ตอนนี้ทางฝ่ายเลขาเตรียมเรียบร้อย
เราก็ไปขอมาเรียบร้อยแล้วว่ามีใครลงแบบไหนบ้าง

ก็ค่อยมาเสนอกันต่อว่าจะมาเปลี่ยนการลงคะแนนเป็น แปดสิบสาม วงเล็บสอง หรือไม่
ถ้าคำว่านับกับคำว่าลงมีความหมายเดียวกัน
เขาจะเขียนไม่เหมือนกันได้ไงครับ
ถ้าจะให้ลงคะแนนใหม่ก็ต้องใช้คำว่าลงคะแนนใหม่ทุกคำครับ

สิ่งที่ท่านประธานวิปพูดเมื่อสักครู่นี้คือการขอให้นับใหม่ครับนะครับ

ผมก็เคารพนับถือท่านประธานแล้วก็
ท่านประธานปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลางมาอย่างต่อเนื่องโดยตลอดเวลา
แต่ผมอยากจะหารือในที่ประชุมแห่งนี้ไปถึงสมาชิกทางซีกรัฐบาลด้วย

มันมันฉุกละหุกวุ่นวายกันจนจนน่าผิดสังเกตนะครับ
ยังไม่มีใครอ่านมติเลยนะครับ
เพียงแค่ขึ้นหน้าจอเท่านั้นเอง

ท่านประธานยังไม่ได้อ่านให้ฟังเลยครับว่า

ผมเองยังคุยกับท่านประธานวิบฝ่ายค้านอยู่ว่า

จนได้ยินเสียงเฮขึ้นมาท่านประธานยังไม่ได้ พอสมควรเลยครับ
พอสมควรแล้วคือ คือผมคิดว่าท่านประธานวิปรัฐบาล

ผมคิดว่าทางซีก รัฐบาลก็คงเข้าใจนะครับ ผมต้องรับผิดชอบนะ

อย่าให้อย่าให้มีปัญหากับสภาแห่งนี้
ถ้าไม่งั้นสภานี้จะทำงานต่อไม่ได้ครับ
อันนี้ขอความเห็นใจจากทางทางซีก

ผมก็ไม่อยากให้ใครมาย้อนหลบทีหลังนะครับ
ผมขอตั้ง ดำเนินการไปตามข้อบังคับครับ
ขอเชิญกรรมการนับคะแนนดังต่อไปนี้ครับ
ท่านธนพรสวมทองแดง

ท่านไพรินทร์เทียนสุวรรณ ครับ ท่านธนยศติมสุวรรณ
ประธานครับขอ อนุญาตครับ ท่านธีรพัฒน์ปิงสุลกะเดี๋ยวครับ

ขอ ตั้งกรรมการ
จะได้จบแล้วก็จะได้เริ่มญัตติที่เราค้างอยู่ที่สมาชิกรออยู่คือญัตติด่วนที่สองนะครับ

ด้วย ขออนุญาตครับท่านประธานด้วยความเคารพนะครับ
ผมไม่ได้ถ่วงครับผมนายคารมพลพรกลาง สมาชิก สภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่จากร้อยเอ็ดผมผมไม่ได้ว่าคุณ

พอแล้วครับขออนุญาตลงคะแนนครับขออนุญาตให้ไปตามลำดับไม่เสียเวลาครับ
เชิญกรรมการที่ประกาศชื่อไปแล้วครับเชิญครับ
เชิญกรรมการนับคะแนนนะครับ ธนพรสวมทองแดง ท่านไพรินทร์เทียนสุวรรณ ท่านธนยศทิมสุวรรณ ท่านธีรพัฒน์เพ็งสุรกะ ท่านจิรพงษ์ทรงวัชรพร ท่านเท่าพิภพลิ้มจิตรกรครับ ขอเชิญนะฮะ
เลขาธิการ พร้อมไหมพร้อมไหมยังครับ